ท่านผู้ชมครับมีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ถนนติวานนท์
จังหวัดนนทบุรีนะฮะค่ะมีคนกระโดดลงไปนะครับแต่ทีเนี้ยที่ลงไปเนี่ย
ไปลงบ้านหลังนึงที่อยู่ติดกับคอนโดเขาเปิดเป็นร้านกาแฟ
นะเสียชีวิตแล้วที่บ้านหลังนี้คนที่เขามาทำร้านกาแฟอยู่บอก
โอ้โหเจ้าของบ้านเก่าก็เคยเสียชีวิตตรงจุดนี้นี่แหละ
ตรงจุดห้องที่กระโดดลงมาเลยที่ร่วงลงมาใส่เลยนะครับนี่ครับ
คุณผู้ชมครับทางตำรวจนะฮะต้องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นซึ่งเปิดเป็นร้านกาแฟ
ในห้องน้ำด้านหลังของร้าน ซึ่งจะอยู่ติดกับกำแพงของคอนโดมิเนียม
ตรงนี้ฮะ นายวรพลดวงนำสว่างอายุสี่สิบปีเป็นชาวสงขลา
เสียชีวิตอยู่ตรงนี้สภาพคือร่วงหล่นลงมาหลังคาเนี่ย
ทะลุลงมาเลยนะครับ เสียชีวิตแบบกระโหลกศีรษะแตกยุบนะฮะ
แขนซ้ายนี่ขาดกระเด็นด้วยนะครับไปอยู่แถวส่วนข้างบ้าน
ส่วนจุดที่เป็นห้องน้ำเป็นหลังคานี่พังเสียหายหมด
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
คอนโดแล้วก็บ้านหลังนี้ ได้คุยกับผู้ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
อยู่แถวคอนโดแห่งนี้นี่แหละเขาบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยประมาณบ่ายโมงนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้ที่เสียชีวิตมาที่คอนโดพาช่างทำกุญแจมาด้วย
จะขอขึ้นไปบนห้องพักชั้นสิบเจ็ด
ซึ่งชื่อของห้องพักบนคอนโดชั้นสิบเจ็ดเนี่ย
เป็นชื่อของอดีตภรรยาของเขาเป็นคนเช่าอยู่
แต่ว่าตัวของนายวรพลผู้ตายเนี่ยเขาไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว
ส่วนตัวฝ่ายหญิงก็ย้ายออกไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเมื่อวานพาช่างทำกุญแจมาจะมาทำอะไรยังไง
ทางคนที่เขาดูแลคอนโดก็เลยโทรไปหาผู้ที่เป็นชื่อเจ้าของคนเช่า
ก็คือฝ่ายภรรยาของผู้ตายเนี่ยอดีตภรรยา
คุยกันฝ่ายหญิงเขาบอกว่าไม่ให้ขึ้นค่ะไม่ให้ขึ้น
ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปเนี่ยให้ทางคอนโดแจ้งข้อหา
นายวรพลข้อหาบุกรุกได้เลย กลัวว่าถ้าเข้าไปในห้อง
จะไปทำลายข้าวของพังเสียหายหมดแต่นายวรพล ไม่เชื่อนะฮะ
ไม่ยอมฟังกดลิฟต์ขึ้นไปเลยนี่ครับแล้วทางคนที่เขาดูแลคอนโด
เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาไล่ให้ช่างกุญแจกลับไปก่อนนะ
แล้วโทรแจ้งตำรวจมาแต่พอขึ้นไปถึงเนี่ย
ไม่ทันแล้วฮะเพราะว่าพอไปถึงนายวรพล ลงไปแล้ว
ซึ่งไม่รู้ว่ากระโดดลงไปเองหรือว่าพลัดตกหรืออะไรยังไง
แต่พอไปถึงห้องชั้นสิบเจ็ดเนี่ยไม่เจอมองลงไปก็คือเห็นหลังคาห้องน้ำ
ของร้านกาแฟที่อยู่ติดกันกับกำแพงคอนโดเป็นรูทะลุ
แล้วนายวรพลก็ตกกระแทกเสียชีวิตอยู่ข้างล่าง
พอตำรวจมาปุ๊บแล้วอีกพวกนึงก็มาบอกว่ามีคนโดดตึก
แล้วพอมาถึงพี่ก็บอกว่าไม่ใช่ขอโทษเข้าใจผิดไม่ได้ไม่เป็นคนโดดตึก
เขาก็วอว่ายกเลิกยกเลิกพอเขาออกไปข้างนอกปุ๊บ
ตำรวจคันที่มาช่วยพี่ค้นเข้ามาปุ๊บเอารูปมาให้พี่ดู
บอกว่าคนนี้หรือเปล่าที่พี่หาอยู่ พี่บอกว่าใช่เขาโดดตึกไปแล้ว
ทีแรกทางคอนโดก็คิดว่าไม่มีคนกระโดดตึกอะไรคิดว่าคงหาไม่เจอ
แต่ความจริงเขากระโดดลงไปแล้วไปตกที่ข้างบ้านข้างกำแพงอีกบ้านหนึ่งหลังหนึ่งนะฮะ
เจ้าของร้านกาแฟบอกว่าตอนนั้นลูกสาวนอนพักอยู่ในห้องที่บ้าน
แล้วมีเสียงเหมือนกับฟ้าถล่มฝ้าถล่ม ลงมา ก็โทรมาบอกนะ โทรมาบอกพ่อนะครับ ใช่ครับแกแก รักท่านอยู่พอสมควร
พ่อก็รีบมาดูมาถึงไปดูจุดที่เป็นหลังบ้านหลังร้านนะครับ
ก็พบว่ามีผู้ที่ตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตอยู่ แกก็รักบ้านอยู่พอสมควรแต่ว่าผมอยู่แล้ว อบอุ่นนะ ก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ เจอครับแต่ว่า เรื่องดีๆครับเวลาเจอแกก็คือแกยิ้ม ห้องนี้กับห้องทำนู้นนะฮะ
บอกว่าห้องบนคอนโดไม่มีคนพักอาศัยนะครับ
แล้วก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยแต่มีรอยเท้ากับรองเท้าของผู้ตายถอดทิ้งไว้อยู่
ประตูไม่มีร่องรอยการงัดแงะเข้าใจว่าแม้เขาจะไม่มีกุญแจ
กุญแจขึ้นมาไม่ได้อาจจะใช้วัสดุบางอย่างในการที่จะไขลูกบิดเข้าไปในห้องได้แล้วก็กระโดดลงมานะครับ
ส่วนเรื่องวิถีของการตกลงมาจากคอนโดแล้วไปตกใส่หลังคาบ้านที่เป็นร้านกาแฟเนี่ยเดี๋ยวจะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าวิถีแบบนี้เนี่ย จะพลัดตก จะอุบัติเหตุหรือตั้งใจกระโดดลงมา หรือจะอะไรยังไงตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ